เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรี
แล้วก็ประธานฝ่ายนิติบัญญัติและตุลาการ
ร่วมพิธีทำบุญทางศาสนามหามงคลห้าศาสนา
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หกสิบหก พันศา
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมภริยา
เป็นประธานในพิธีทำบุญทางศาสนามหามงคล๕ศาสนา
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หกสิบหก พรรษา
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ตึกสันติมัยตรีทำเนียบรัฐบาล
โดยมีการประกอบพิธีทางศาสนาของผู้นำห้าศาสนา
ซึ่งในงานพิธีนะครับมีคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส
ประธานสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติประธานฝ่ายตุลาการ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียงนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีและภรรยาได้ปลูกต้นรวงพึ่ง
ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์บริเวณหน้าสารพระภูมิเจ้าที่
และปลูกต้นทองอุไรด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลด้วยครับ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีนะครับได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรม
ปฏิญาณตนและปล่อยแถวขบวนจิตอาสา

รวมถึงการทำความสะอาดบริเวณธรรมเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ
ฉีดล้างถนนรวมถึงเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับ
นายกรัฐมนตรีระบุว่าการปฏิบัติหน้าที่จิตอาสา

แสดงถึงความรักความสามัคคี
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมงานจิตอาสา

เหมือนคำปฏิญาณว่าเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ
แก้ปัญหาเรื่องเรื่องระบบการขจัดน้ำเสียคูคลองต่างๆทำความสะอาดไปแล้วเพราะนั้นวันหน้า
เราจะได้ไปทำที่อื่นไม่ต้องมาทำที่เดิม ถ้าไม่มีจิตอาสาก็ไม่ได้ทำอยู่แล้ว การทำอะไรเพื่อคนอื่นมันมีความสุขอย่างนายกทำวันนี้ก็พรุ่งนี้มาทำ

นายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทักทายพูดคุยกับจิตอาสา
นักเรียนนักศึกษาที่มาทำความสะอาด
แล้วก็แจกข้าวเหนียวไก่ทอดให้จิตอาสา
ไว้รับประทานกันแก้เหนื่อยด้วยนะครับ